มาดูเรื่องอนุสวรีไทยสมรภูมิกันหน่อย
อายุของอนุสวรีนี้ยาวนานมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ตากแดดตากฝนกันมาถึงคราวต้องมีการซ่อมแซม
แต่ว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ดูแลแล้วก็จะเป็นแม่งานได้
หน่อยจะได้ไปซ่อมแซมกันได้นะครับ
ก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องประชุมร่วมกันหน่อย
ว่าจะมอบหมายให้พื้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิให้ใครดูแล
โดยจะพิจารณาทุกอนุสวรีเลยไม่ใช่เฉพาะแค่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
พร้อมบอกด้วยว่าตอนนี้ที่ไม่มีหน่วยงานใดออกมารับผิดชอบ
ว่าเป็นเจ้าของนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณหรอก
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมธนารักษ์บอกว่ากรุงเทพมหานคร
เริ่มเดินหน้าเรื่องของการบริณะซ่อมแซมอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้ว
ขณะที่หน่วยงานอื่นคงต้องหารายละเอียด
เพื่อดูว่าจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบซ่อมแซมในส่วนใดบ้าง
เมืองต้นกรมธนารักษ์ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลแล้ว
พบว่าไม่ใช่ที่ดินราชพัสดุ
ซึ่งเบื้องต้นกรมทางหลวงเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลในส่วนนี้
ส่วนในตัวของอนุสาวรีชัยสมรภูมิเนี่ย
งบประมาณการก่อสร้างจากมูลนิธิส่วนหนึ่ง
แล้วก็จากเงินในการรับบริจาคอีกส่วนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการปรับปรุงพัฒนาอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ย
ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครสำนักผังเมืองสำนักการโยธา
สำนักงานเขตราชเทวีสำนักงานเขตพระนคร
แล้วก็กรมศิลปากรก็หารือร่วมกันแล้ว
มีข้อสรุปบอกว่ากรมหรือหน่วยงานใดเป็นเจ้าของ
มีเพียงอำนาจอนุมัติเห็นชอบในการบุรณะเท่านั้น
ขณะที่กรุงเทพมหานครสำนักการโยธาสำนักงานเขตก็ชี้แจงว่า
ไม่เคยมีหนังสือมอบให้กรุงเทพมหานครดูแลอย่างเป็นทางการ
อนุสาวรีชัยสมรภูมินั้นสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเทิดทูลวิรกรรมของทหารตำรวจและก็พลเรือน
ที่เสียชีวิตในกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
เรื่องการปรับปรุงพรมแดนไทยอินโดจีนฝรั่งเศส
ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบเก้า คน ทั้งทหารตำรวจแล้วก็พลเรือนนะครับ
รัฐบาลก็มีมติให้สร้างอนุสวรีชัยสมรภูมิให้เป็นรัฐปิยะนุสร
โดยให้หม่อมหลวงปุ่มมารากุลเป็นผู้ออกแบบศาสตราจารย์ศิลปิรศรี
เป็นผู้อำนวยการปั้นรูปหล่อวิรชนแล้วก็มีรัฐพิธีวางศิลาเลิก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ด้วยนะครับ